แล้วกำลังจะออกจากจุดที่เขาจอด
ไปเจอหัวงูโผล่ขึ้นมาตรงที่ปัดน้ำฝน

เพราะเอิญจุดนั้นมีรายเดอร์ที่เขาว่างงาน
นะสามสี่คนอยู่ข้าง

จากการขับรถส่งของมากลายเป็น
นักจับอสรพิษแทนครับ ค่ะ งูมาแล้วเห็นแล้ว เห่านะ พี่ก็คือยืนยันเลยเห่าเลย นั่นเห็นไหมเห็นไหมเออขยับขยับ ไอ้เห่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยืนยัน

จริงเหรอเนี่ยเนาะ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่เฮ้ยเต็มช่องเลยเฮ้ย โอ้โหอยู่เต็มช่องแอร์เลยเฮ้ยโอ้โห ใหญ่ใหญ่ แน่นเลยอะ มันอยู่ไม่
นี่ดูสิฮะ รายเดอร์ทำได้ทุกอย่าง

นักจับอสรพิษมืออาชีพนะฮะ
จริงเราก็บิดแฮนด์อย่างเดียว
พ่นยุงพ่นใส่ห้องเครื่องที่งูมันเข้าไปก่อน

สุดท้ายเออจริงงูมันทนกลิ่นไม่ได้

เนี่ยเลื้อยไปแล้ว ตัวดำปีเลยอะ
นะฮะคุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นทะเบียนแล้วใช่ไหม
ทะเบียนรถ เห็นไม่ชัดเลยอะ

นี่นี่หนึ่งแปดห้าหนึ่ง

จับ เหมือนจะจับถูก
คันนี้ไปจอดอยู่ในวัดราชอัศดามราม

เจ้าของรถคือคุณนัทธพงศ์มั่นจิตอายุสามสิบเก้าปี
ก็ขับกระบะมากับภรรยากับลูก

คือไปหาหมอที่คลินิกข้าง
สุดท้ายก็จับได้ใส่กระสอบไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป